ไปดูคุณยายท่านหนึ่งสูงวัยใจเกินร้อยจริงค่ะ
อายุแปดสิบเอ็ดปีชื่อว่ายายเชยนะคะ
ยายเชยดีมีอาชีพคือเปิดร้านขายของชำ
ปรากฏว่าตอนกลางคืนนะคะคนร้ายมางัดแงะ
แล้วเอาเงินสดของยายเชยไปสามพันบาท

ยายเชยมาเจออีกทีโอ้โหตกใจ
ไปแจ้งกับตำรวจยายเชยประกาศกล้าวเลยนะคะ
บอกว่าถ้ากลับมาอีกทีเนี่ยจะฟาดให้หัวกระบานแบะเลยนะ
อยากให้คุณฟังเสียงจริงแต่เอาเดี๋ยวเล่าก่อน
คุณผู้ชมค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ

เป็นเหตุการณ์คนร้ายไปงัดร้านของชำร้านนี้
ตั้งอยู่ริมถนนศรีธรรมโศกตำบลในเมืองอำเภอเมือง

ขโมยทรัพย์สินไปในร้านไปนะคะ
ซึ่งที่เกิดเหตุเปิดเป็นห้องเช่า

เปิดเป็นร้านร้านขายของชำ
ยายเชยชื่อจริงชื่อว่านางเชยกะเหลี่ยงอายุแปดสิบเอ็ดปีนะคะ
ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยพบว่า
แม่กุญแจที่คล้องประตูเหล็กม้วนหน้าร้านเนี่ย

ข้าวของภายในร้านก็ถูกลื้อกระจัดกระจายเลยค่ะ
พบว่าเงินสดจำนวน สามพัน บาท

รูปปั้นนางกวักก็เอาไปด้วยลำโพงบลูทูธก็เอาไปด้วยค่ะ
ขโมยไปหมดเลยนะคะยายเชยเจ้าของร้านตอนนั้นเนี่ย
ตอนที่นักข่าวเราไปคุยด้วยเนี่ยโอ้โหแกออกรถออกชาติมาก
โมโห ของกำลังขึ้น กำลังขึ้นของ
เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าหลังจากปิดร้านตอนสามทุ่ม
กลับไปนอนที่บ้านพักกระทั่งรุ่งเช้าก็กลับมาเปิดร้านตามปกติ
แต่มาพบว่ากุญแจหน้าร้านมันถูกตัดขาด
เข้าไปตรวจสอบข้างในทรัพย์สินก็ถูกขโมยไปหลายรายการ
ยายเชยบอกว่าคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้ว่าไม่มีใครอยู่ภายในร้านเนี่ย
ก็เลยเข้ามาขโมยแบบนี้นะคะ ยายเชยแกสาบแช่งเลยค่ะบอกว่าอยากให้คน
เนี่ยได้รับกรรมที่ก่อไว้ภายในเจ็ดวันและหากตำรวจจับคนร้ายได้ยายเชยยืนยันบอกว่าว่าจะฟาดหัวให้แตกอย่างแน่นอน
ยายเชยบอกว่าเอาล่ะไม่กลัวหรอกชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต

ยายเป็นคนสู้คน มันยายเป็นคนสู้คนตึงเตะขนาดนี้ลองดูตายายเอาทั้งเพลเลยใจนาไหน ยายเคยเคยแบบรบกับคนอื่นด้วยไหมคือถ้าเกิด ไม่เคยลูกยายไม่เคยรบกับเพื่อน แต่ว่าเคยตีว่าเพื่อนนะ แต่ถ้า นี่นี่ถ้าเรารู้
ว่าผู้ร้ายเป็นใครในเราทำพื้น ถ้ารู้ว่าผู้ร้ายเป็นใครยายจะขวัญว่ามันจ้ะ เราไม่กลัวนะ ไม่กลัวครับลูก ยายเกิดมาที่ยายก็ตายที่นึงไม่ต้องกลัวกลัวอะไร ชีวิตคือชีวิต ชีวิตเล็กชีวิต
คุณได้ยินยังคุณได้ยินยัง หลายประโยคเลยนะเด็ดมากเลย
แล้วจะบอกว่าขโมยรายนี้คุณมาผิดร้านนะล้วงคองูเห่ามากเลยนะ
งูเห่าตัวใหญ่อายุยืนด้วยคุณ เออชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตนะคะ
คุณผู้ชมตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ไปเช็คภาพจากกล้องวงจรปิด
ไล่ดูซิว่าเอ๊ะคนร้ายเนี่ยหลังจากที่ก่อเหตุณจุดนี้แล้วเนี่ยนะ
ใช้เส้นทางไหนหลบหนีอย่างไรก็พยายามที่จะจับกลุ่มตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วที่สุด
แต่ว่าคุณยายขาใจเย็นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะ